วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องที่เกิดขึ้นที่กระบีก่อนนะครับ
วันนี้ก็ระทึกกันทั่วเมืองแล้วฮะ
เพราะว่าตำรวจต้องไล่ตามจับนะครับ

ก็ปรากฏว่าเขาพยายามจะไปง้อ
อดีตภรรยาที่ก็แยกกันอยู่สักพักหนึ่งแล้ว

ใช้ปืนยิงยิงที่ขานะจนบาดเจ็บ
แล้วจับขึ้นรถนะครับ

ก็ไม่ยอมขับหนีหนีหนี

ปิดหัวปิดท้ายไม่ให้หนีไปไหนแล้ว
ก็เลยสตาร์ทเครื่องรถไว้อย่างนั้นนะคะ
แล้วก็นั่งอยู่ในรถกับอดีตภรรยา

อยู่ในรถอย่างนั้นไม่ยอมปล่อยออกมา

เจ้าหน้าที่จึงต้องทำงานอย่างรอบครอบมากนะฮะ

ช่วยกันนำกำลังปิดล้อมรถยนต์
ที่ท่านเห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับ

สี่แยกเหนือคลอง

คือคนร้ายเนี่ยเป็นคนขับรถเก่งนะครับ
ใช้ปืนยิงครูสอนภาษาชาวจีน

นายสายันพิมลเดชกุลอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นผู้รับเหมาติดตั้งอลูมิเนียมนะครับ

ชื่อว่านางอารีรัฐพิมลเดชกุล
หรือว่าครูเจิ้นอายุสี่สิบหกปีนะครับ

โรงเรียนสังทองวิทยาที่อำเภอเหนือคลองค่ะ
เคยคบหากันนี่แหละเป็นอดีตสามีภรรยากันนี่แหละ

นายสายันขับรถไปหาอดีตภรรยาที่บ้าน
บ้านพักอยู่ที่ริมถนนกระบี่เขาทอง

แต่ว่ามีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
นายสายันก็เลยใช้ปืนจุดสามแปด
ยิงเข้าที่ขาของนางอารีรัฐ

แล้วก็จับขึ้นรถเลยนะครับ

ฝ่าด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ไปด้วยนะครับ

ก่อนถึงแยกเหนือคลองแต่ว่าคนร้ายเนี่ยไม่ยอมลงจากรถนะครับ
แล้วก็ไม่ปล่อยอดีตภรรยาลงมานะฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องนำรถกู้ภัยสองคัน
แล้วก็รถกระบะอีกหนึ่งคันมาจอดประกบข้างเอาไว้
แล้วก็จอดปิดหัวปิดท้ายรถ
ของนายสายันเอาไว้ด้วยนะครับ
ผู้ก่อเหตุก็จอดรถอย่างนั้นแหละ
ติดเครื่องเปิดแอร์อยู่อย่างนั้นอยู่กับคนเจ็บนะครับ

โอ้โหคนนี้แบบ คือก็มา
งดูกันอยู่เยอะเลยนะฮะแล้วก็เส้นทงเส้นทางแถวนั้นเนี่ย

เหตุการณ์นี้เนี่ยทั้งเจ้าหน้าที่
ทั้งเพื่อนทั้งญาติทั้งอดีตนายจ้าง
ของผู้ก่อเหตุที่ชื่อว่านายสายันเนี่ย
พยายามมาเจรจาทยอยกันเข้ามาเจรจาให้ปล่อยตัวเนี่ยต่อเนื่องเลยนะคะ

เพื่อนของนายสายันมาถึงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็โทรศัพท์คุยกับนายสายันที่อยู่ในรถนะ
เจรจาบอกปล่อยเธอปล่อยตัวอดีตภรรยาออกมาเถอะ
วางอาวุธเถอะมอบตัวกับตำรวจเถอะไม่ยอม

พลตำรวจรีบุญทวีโตรักษาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่
ก็ระดมกำลังตำรวจสพเหนือคลองห้าสิบกว่านายเลยนะคะ
ก็มาปิดล้อมพื้นที่ก็พยายามเจรจาเหมือนกัน

พยายามให้นายสายันปล่อยตัวอดีตภรรยาที่ชื่อว่านางอารีรัฐออกมา
เพราะว่าถูกยิงไปเนี่ยเขาเจ็บหนักเขาเสียเลือดเยอะ
นะคะเขาก็อ่อนเพลียอิดโรยอยู่ในรถเนี่ย
ไม่สำเร็จนะคะเพื่อนคุยก็ไม่สำเร็จ
ตำรวจพยายามคุยก็ไม่สำเร็จปิดล้อมอยู่นานนะคะ
จนนานสักพักหนึ่งนายสายันน่าจะเริ่มหิว
ขอน้ำขอขนมเจ้าหน้าที่ก็จัดให้นะ
จัดให้ตามคำร้องขอเพราะว่านายสายันยังมีปืนอยู่ไง
กลัวจะเครียด ครับ ใช่จัดให้หมดค่ะ
แล้วก็ติดต่อไปที่พี่ชายของนายสายัน
รวมถึงญาติอีกสามคนที่จังหวัดตรังให้มาช่วยเกลี้กล่อม
แล้วก็พาลูกสาวของนายสายันมาด้วย

เกลี้ยกล่อมกันอยู่นาน
ไม่มีท่าทีว่าจะปล่อยตัวออกมาค่ะ

กว่าจะคลี่คลายก็บ่ายคุณภาคภูมิ
ตอนที่ไปสกัดจับได้เนี่ยตั้งแต่เจ็ดโมงนะ
แล้วก็ปิดกันอยู่เนี่ยตั้งแต่เก้าโมง
เจรจากันจนบ่ายโมงนะครับ
ก็เริ่มคลี่คลายแล้วเพราะว่าพอบ่ายโมง
นายสายันยอมปล่อยตัวนางอารีรัฐลงมาจากรถนะฮะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่กับญาติญาติก็ช่วยกันเข้าไปอุ้มนะครับ
ออกมาจากจุดเกิดเหตุเพราะว่าบาดเจ็บถูก
ที่น่องขวาหนึ่งนัดกับเท้าขวาหนึ่งนัดสาหัสนะครับ
ต้องส่งโรงพยาบาลตอนนั้นเลยนะฮะเร่งด่วนเลยนะครับ
แต่ว่านายสายันยังอยู่ในรถนะครับพี่สาวกับพี่ชายของนายสายันก็เลยตัดสินใจ
เข้าไปนั่งอยู่ในรถด้วยเพื่อจะเกลี้ยกล่อมให้น้องชายมอบตัว
โอ้โหแล้วตอนนั้นเนี่ยนายสายันก็แบบอยู่ในภาวะที่แบบเครียดมาก
เขาก็ยืนยันกับพี่ชายพี่สาวเขาว่าเขาจะไม่ยอมมอบตัว
แล้วจะใช้ปืนยิงตัวตายเพื่อหนีความผิด
ทีนี้ยุ่งเลยนะครับญาติพี่น้องที่เดินทางมารอเกลี้ยกล่อมก็ร้องไห้นะฮะ
กลัวว่าจะทำอย่างนั้นจริงนะครับก็พยายามมุงกันนะครับช่วยกันเจรจากัน
จนกระทั่งสิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที
นายประกอบศักดิ์ประดิษฐ์เจริญซึ่งเป็นนักธุรกิจเจ้าของโรงแรมบนเกาะพีพี
เคยเป็นอดีตนายจ้างของนายสายันเดินทางมาช่วยเจรจาฮะ
บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือยื่นขอประกันตัวให้นะจะช่วยทุกอย่างในการต่อสู้คดี
ก็เลยทำให้นายสายันเนี่ยใจอ่อนแล้วก็คลายความเครียดความวิตกกังวลลง
แล้วก็ยอมลงมาจากรถยื่นอาวุธปืนส่งให้กับเจ้าหน้าที่
แล้วก็ถูกควบคุมตัวไปที่สพเมืองจังหวัดกะบี่
คือสาเหตุเนี่ยก็เชื่อว่านายสายันก็คงเครียดแล้วครับ
เพราะว่าตามมาง้อขอคืนดีนางอริยาภรรยาที่แยกกันอยู่แต่ว่าไม่สำเร็จนะครับ
เรื่องต้นถูกแจ้งข้อหาสามข้อหาก็คือพยายามฆ่ากักขังนวงเหนียว
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
นี่ลงมาแล้ว ส่วนนางอารีรัตน์ผู้บาดเจ็บนะครับ ค่ะ
ก็ถูกส่งโรงพยาบาลเหนือคลองนะครับแล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลเมืองกระบี่
ตอนนี้ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะฮะ มันเป็นเสี้ยววินาทีจริงนะ
ก็เรื่องของการ ง้อขอคืนดีเนี่ยมันก็นำมาซึ่งความรุนแรงหลายเหตุการณ์ ครับ